ดูเหตุการณ์ระทึกขวัญกลางกรุงกันหน่อยนะฮะโอ้ผู้ชายคนนี้เป็นอะไร
เอาเท้าไปยันรถแท็กซี่เขาไว้แล้วก็ขวางเลย
ไม่ให้ใครขับผ่านไปผ่านมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
และกว่าเจ้าหน้าที่จะมาควบคุมตัวได้ต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน

นี่ แหละครับคุณผู้ชม ฮะเป็นเหตุการณ์ตอนควบคุมตัวไว้ได้ โอ้โ ฮ
แต่นี่เป็นช่วงต้น พี่พี่ไปยันเขาทำไม อ๋อนี่นี่นี่
เอาเท้าไปไว้อยู่บนฝากระโปรงรถแท็กซี่สีชมพูคันนั้นน่ะ
ไปยันเขาทำไมฮะไปขวางทางทำไมฮะ
ผู้หญิงถ่ายคลิปเอาไว้ได้เพราะเกิดขึ้นเมื่อเช้านะฮะตอน

เธอบอกเธอกำลังขึ้นรถไฟฟ้าจะไปทำงาน
เอ้าเห็นอะไรแปลกผู้ชายคนนี้มายืนขวางไว้นะฮะ

บรรดาชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นในธรรมนองที่ว่า
และบางคนบอกว่าตำรวจไม่ควรเข้าไปกอดปล้ำกับชายคลั่งแบบนี้

เหล็กง่ามก็ดีปืนช็อตไฟฟ้าก็น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราอยากจะทราบความจริง
ผู้สิทธิ์ข่าวของเราลงพื้นที่วันนี้ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปเจอกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็คือพี่สมชายเปรมเดชนะฮะ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์และน่าจะเป็นพี่คนที่เข้าไปช่วยกันจับกลุ่มนี่แหละฮะ
เล่าให้ฟังว่าชายคนนี้เอะอะโวยวายเสียงดังอยู่ข้างถนน
จากนั้นอยู่ไปกลางถนนเลย
ไปยืนถีบหน้ารถแท็กซี่ไปยันรถแท็กซี่เขาแบบนั้น
คนขับแท็กซี่ก็ไม่โต้ตอบอะไรนะ
เพราะคนขับแท็กซี่ก็ตกใจเหมือนกันได้แต่อยู่ในรถนะฮะ
ส่วนชายคนนี้ดูแล้วมีอาการเหมือนคนสติไม่ดีนะ

ทีนี้โอ้โหรถติดยาวเลยฮะตำรวจมาถึงก็ขอนะคุณ
ขอให้ชายคนนี้นะคือมีการเจรจา
อย่าไปยืนถีบอย่าไปยืนขวางแบบนี้

ก็ต้องเข้าไปช่วยในการควบคุมตัวชายคุ้มคลั่งนี้นะฮะ
นี่เขาถีบเขายันเหมือนเขาโชว์กล้ามด้วยนะ

แกไม่ได้แกไม่ได้ชี้แท็กซี่
ตำรวจถ้ามีเรื่องเนี่ยก็ต้องชี้แท็กซี่ใช่ไหม
มึงออกมาเลยต้องหาเรื่องแท็กซี่
แต่นี่เขาชี้ไป เลยแท็กซี่ไปเลยอะ

มึงรู้จักกูไหมกูเป็นใครมึงรู้จักกูไหมอย่านะอย่าอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่ามานี่มานั่งคุยกันนี่ออกมารถมันติดเยอะแล้วออกมา
ไม่ฟังไม่ฟัง สักพักหนึ่งอะ ก็มีการอาจจะชาร์จเข้าชาร์จ อ่า
นี่แหละฮะพี่วินเบอร์สิบสี่เป็นคนที่เห็นในคลิปด้วยเหมือนกันนะครับ
พี่วินบอกว่าเขาคงไม่ได้มีเรื่องกับแท็กซี่หรอก
แค่มายันไว้เฉยและทีนี้เขาก็ด่าทอชี้นู่นชี้นี่ไปตามเรื่องเขานะ
คาดว่าน่าจะสติไม่ดีนะครับ
ทีนี้ตำรวจควบคุมตัวได้แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะฮะ
เพื่อที่ต้องดูว่าจะต้องนำตัวรักษาอะไรอย่างไรต่อนะครับ
ในตัวเขาไม่มีเอกสารอะไรเลยนะคุณนะเลยไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วยนะคะต้องไปตรวจสอบกันอีกค่ะ